ไม่มึงอย่าคิดสิว่ามึงอยู่ในประเทศนี้แล้วมึงได้อะไร

มึงต้องคิดว่ามึงอยู่ในประเทศนี้แล้วมึงให้อะไรแก่ประเทศ

กูว่ามึงไอ้เหี้ยมึงคิดดูไอ้เหี้ย
คนแม่งคิดโง่ๆแบบเหี้ยนี่มากมายมหาศาล
บ้านเมืองและโลกมันถึงเป็นอย่างนี้ไง
มึงคิดว่าไอ้ห่ามึงอยู่ที่นี่แล้วมึงได้อะไร
พ่อมึงเหรอมึงอยู่ประเทศไทยแล้วมึงบอกว่ามึงได้อะไร
ทำไมมึงไม่คิดไอ้สัตว์มึงไม่คิดไอ้เหี้ย
ไอ้จิ๊บหายมึงไม่คิดอะไรเลยจะตบแม่งไอ้เหี้ย
มึงคิดสิว่า เมื่อมึงเกิดมาในแผ่นดินนี้
มึงจะคืนอะไรให้แก่แผ่นดินมึงบ้างไอ้ชิบหายมึงคิดดูเศรษฐีคนรวยทั้งหมดคนที่เก่งทั้งหมดในประเทศถ้าแม่งคิดอย่างกู
มึงว่าประเทศนี้มึงไม่ต้องง้อรัฐบาล
มึงรู้ไหมคำถามแบบของมึงเนี่ยนะมึงรู้ไหมมันถูกใจกูมากเลย

มึงทุกคนมึงบอกว่ามึงเกิดมาแล้วมึงได้อะไร
มึงได้แล้วมึงยังไม่พออีกมึงบอกน้อยไปอีกด้วยซ้ำไป
ไอ้สัตว์ทำไมมึงไม่คิดแบบกูบ้างล่ะว่า

มึงเป็นคนของแผ่นดินนี้เมื่อมึงเก่งแล้วมึงรวย
มึงหาเงินได้มากมายทำไมมึงไม่คิดคืนให้แก่บ้านเมืองวะ
ไอสัตว์ทำไมมึงจะเอาเงินหาพ่อมึงทำไมเยอะแยะ
มึงเอาไปทำพ่อมึงเหรอมึงไว้ธนาคาร
แล้วสุดท้ายก็ให้ลูกมึงให้หลานมึงเผาผลาญกันไป
อย่างนั้นเหรอทำไมมึงไม่คิด
ว่ามึงแม่งทุกวันมึงก็มีกินมีใช้อยู่สบาย
มึงจะกินหรูก็ได้มึงจะอะไรก็ได้
แต่ว่า ทั้งหมดมึงทำให้แก่บ้านเมืองได้ไหม

มึงจำไว้เลยว่าสิ่งหนึ่งที่กูคิด
กูคิดว่าประเทศของกูเนี่ย

กูอยากเป็นตัวอย่างของคนดีที่แม่ง

กูจะคืนทุกอย่างให้แก่แผ่นดินของกู
กูเกิดมาเพื่อสร้างสรรค์ให้แก่แผ่นดินของกู
กูเกิดมาเพื่อประเทศของกู
เพื่อพระเจ้าอยู่หัวที่กูรักด้วย

การวางแผนของชีวิตนั่นคือการกลับมาตายบ้านเกิด

นั่นคือพื้นฐานของการสร้าง ถิ่นเกิดของตัวเองก่อน อืม
เพื่อให้ถิ่นเกิดของตัวเองเนี่ยอยู่ดีกินดี
พี่น้องประชาชนคนในจังหวัดเชียงราย
จะต้องได้รับอานิสงส์จากสิ่งที่กูสร้าง
สิ่งที่ยิ่งใหญ่ที่เรียกคนมาทั้งโลก

การมองดูตัวเองตั้งแต่เด็กจึงรู้ว่าตัวเองเป็นคนเก่งเรื่องวาดรูป

กูจะต้องเป็นคนที่เก่งที่สุด ของประเทศนี้
แล้วกูจะ ต้องเป็นคนมีชื่อเสียงที่สุดของประเทศนี้ อา
แล้วกูจะต้องมีตังค์ร่ำรวย
แล้วกูจะเอาเงินของกู ทำสิ่งที่ยิ่งใหญ่นะ
คือการสร้างวัด คิดแต่เด็ก เป็นความคิดเลยไม่ใช่ฝัน แต่เป็นความคิดเลยของตัวเองเลย ไม่ ไม่ฝันไอ้เหี้ยบางทีฝันมึงทำฝันไม่ได้ แต่กูไม่ใช่ฝัน กูคืออืมอืมอืมเป็นภาพฝันไว้เลยใช่ไหมอาจารย์ ภาพมันเป็นช็อตๆเลยใช่ไหม